จังหวัดระยองครับสาวโรงงานขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับที่พักแล้ว

คนร้ายขี่มาประกบแล้วกระชากระเป๋าไป
ได้กระเป๋าของผู้เสียหายไปนะ
แต่คุณพระราพรทำกระเป๋าตัวเองตกไว้

บัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่อะไรมีครบเลยแม่ค่ะ
ง่ายเลยอย่างนี้ เหตุเกิดบนถนน

ถนนสายสามสองสี่ห้าเส้นปลวกแดงเขาน้อย
ตะบนตาศิษย์อำเภอปลวกแดง
คุณสาวรสอายุสี่สิบห้าเป็นสาวโรงงาน
เล่าบอกว่าเลิกงานก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับที่พักนะ

ใช่ค่ะ มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ

จังหวะยื้อกันยื้อกันดีนะรถไม่ล้ม
คนร้ายได้กระเป๋าไปในนั้นมีอะไรบ้างครับ
เขาบอกว่ามีเงินสดมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง

แต่อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ
ทำกระเป๋าตัวเอง
ขี่บัตรประชาชน ครับบัตรประกัน
โอ้โหบัตรอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย
เขาเห็นกันหมดเลย ครับผมเธอก็เลยเอา
ทั้งหมดนี้ไปแจ้งความที่สพปลวกแดง
หลักฐานครบฮะเชื่อว่าตำรวจต้องตามให้ได้เร็วนี้
มีหลักฐานขนาดนี้ถ้าตามไม่ได้เนี่ยเสียชื่อเลยนะสพปลวกแดงนะ
ทางที่ดีนะถ้าได้ดูข่าวของตัวเองนะคะ
คุณก็รีบมามอบตัวจะ ดีกว่านะ คะเขารู้กันหมดแล้วค่ะ ใช่ใช่ใช่